ร้านนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวลุงณรงค์ชัยดูสะอาดนะคะ มีคุณณรงค์บุญลาภอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของร้านค่ะตระเวนขายก๋วยเตี๋ยวเปิดท้ายรถกระบะไปตามหน่วยงานราชการได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะลูกค้าก็ชื่นชอบในรสชาติราคาก็ไม่แพงด้วยเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบและชอบมากๆก็คือ ครับ
เท่าอายุดิฉันเลยนะคะ ก่อนหน้าเคยไปทำอยู่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดเป็นลูกน้องร้านขายซาลาเปา
จากนั้นมีเพื่อนร้านขายสาระเป๋าเนี่ยที่เขาขายด้วยกันเนี่ยนะคะ
มีความสามารถด้านการประกอบอาหารมาก่อนสอนการทำก๋วยเตี๋ยวให้กับลุงนรงค์
หลังจากนั้นเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะแกก็เลยกลับมา
นำความรู้ที่ได้ที่จากเพื่อนสอนมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ท้ายรถกระบะตั้งแต่นั้นเรื่อยมา
ระเวนขายไปตามหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลต่าง
ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ
บางครั้งตามหน่วยงานเนี่ยเขาเหมาก๋วยเตี๋ยวไปจัดเลี้ยงด้วยนะจ๊ะ
ลุงนรงค์บอกว่าเนี่ยขายมากว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ
อาชีพนี้แหละที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัว